บอกว่าคลิปนี้จริงแล้วตอนที่เกิดเหตุการณ์

แต่พอเรามาดูเนี่ยมันก็ตลกเหลือเกิน
เพราะคนโพสต์เนี่ยเป็นสามี
แล้วเขาโพสต์จัวหัวว่าเป็นเมียพี่ต้องอดทน
เหตุการณ์งูบุกเข้าบ้าน
แต่นี่ครับเมียจับงูผัว
ไม่ใช่ขอไปเมียจับงูผัวยืนนิ่ง เว้นวักให้ถูก ใช่เว้นวักให้ถูกนะคุณ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าเดอะเมียสองพันสิบแปดเนี่ยเป็นยังไง
ดิฉันดูแล้วนึกถึงตัวเองเลยดิฉันต้องทำแบบนี้

ถุงมาใส่สิจะถ่ายทำไมวะ เร็ว

ดูถ่ายรูปก่อนเขาถ่ายรูปก่อน

ภรรยาแมนแบบนี้น่าเคารพกราบไหว้
ใช่เอาถุงมาใส่สิจะถ่ายทำไมวะอย่างนี้
แต่สามีก็ยังถ่ายอยู่

จริงเขาชื่นชมศรีภรรยาไงใจเด็ดใจเดี่ยวเหลือเกิน
ดูถุงมือที่เขาใส่สิถุงมือซุปเปอร์ฮีโร่

แล้ววิธีการของเขานี่คือจับที่หัวงูนะ
แล้วดึงแบบยืดออกมาจนพ้นประตูที่มันเป็นเหล็กดัดเนี่ยค่ะ

ตั้งชื่อคลิปเลยเป็นเมียเราต้องอดทน
มีการให้ศรีภรรยาหยุดโพสต์ท่าด้วยนะ
เดี๋ยวขอถ่ายเก็บไว้หน่อย
แล้วดูสีภรรยาสิคุณโอ้โหยื้อยุดฉุดกระชากกับงูแบบไม่กลัวเลย
อันนี้ยอมใจจริงแล้วคุณดูจังหวะที่เขาเอาใส่ถุง
ก็คือทำคนเดียวอะค่อยจับแล้วใช้มือเดียวเนี่ย
หลายคนชมแล้วก็บอกว่าอุ้ยนี่เป็นสุดยอดแม่บ้านเลยนะ
ทำทุกอย่างเลยแต่บางคนก็เป็นห่วงไง

ใช่ค่ะบางทีมันอันตราย

เรียกคนเชี่ยวชาญด้านการจับงูมาดีกว่า

แต่อย่างหนึ่งจับงูเสร็จเรียบร้อยแล้ว

ดิฉันห่วงคุณอัชราชอ่อนชุ่ม

เพราะฉะนั้นเธอคงไม่ได้กลัวอะไรอีกแล้วอะค่ะ
สามีจะไปเจ้าชู้ไม่ได้เลยนะคุณ

เดี๋ยวภรรยาจับงูที่หัวสามีหมดเลยนะฮะ
ทีนี้เราไปดูอีกคลิปหนึ่งกันบ้างนะคะ

ไปดูฝีมือของหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาเขาหน่อย

ตัวยาวสองเมตรคุณผู้ชม

อยู่ในเล้าไก่ชนอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่อำเภอบางปะกงที่ฉะเชิงเซาค่ะ

เจ้าของบ้านเขาชี้ปั๊บให้เห็นแล้ว

เล้าไก่ชนเจ้าหน้าที่เขาก็ใช้ท่อแบบนี้มันมีบ่วงเชือกอยู่ไงไปคล้องหัวงู
ทำแบบรวดเร็วมากอะค่ะแล้วตอนดึงงูออกมาเนี่ยมันยากกว่านะ
คือต้องค่อยเอาออกมาแบบนี้พอออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาวัดความยาวค่ะ
งูตัวนี้ยาวเท่าไหร่ก็ปรากฏสองเมตรแล้วก็เอาใส่ถุงปุ๋ยปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
แต่อันนี้ตัวใหญ่จริงพอดูแล้วก็แบบขนลุกเหมือนกันนะ ตัวใหญ่ ครับ